มาดูต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ทองคู่นี้เขาบอกว่ามักจะมีข่าวเมาส์ออกมาว่าบ้านนี้ไม่เรื่องผู้ชายก็ต้องเป็นเรื่องเงินที่เป็นข่าวเมาส์เมาส์ออกมานะคะอย่างล่าสุดเนี่ยก็เป็นเรื่องเงินเรื่องทองเงินหายก็อยากได้คืนนะคะนักแสดงคนสวยขวัญอุสามณีนะคะก็ออกมาต้องมาพูดหน่อยแล้วล่ะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
ก่อนหน้านี้คุณแม่แอ๊วแล้วก็เธอมันมีประเด็นบอกว่า
เงินหายไปจากบัญชีล้านกว่าบาทหายไปจากบัญชีธนาคารนะ
พอดำเนินการไปกับทางธนาคารเนี่ยได้คืนมาครึ่งหนึ่งแล้ว
ส่วนอีกครึ่งหนึ่งได้รับคำชี้แจงจากทางธนาคาร
บอกว่าเป็นการตัดชำระรายการใช้บัตรเครดิตของคุณแม่แอ๊ว
ในการใช้ซื้อชำระสินค้าต่างก็ว่ากันไปในเรื่องของการบริการ
ซึ่งทางธนาคารมีสิทธิ์ที่จะสามารถตัดเงินจากลูกค้าได้เลย
เขาว่ากันอย่างนั้นบอกว่าในตอนที่เซ็นสัญญากันไปตอนแรกเนี่ย
อ่านเอกสารไม่ครบหรือเปล่าหรืออะไรต่าง
อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่วิภาควิจารณ์ในโลกโซเชียลกันเยอะเลย
แต่ว่าล่าสุดค่ะขวัญออกมาโต้กลับ
บอกว่าตัวเองกับคุณแม่ไม่ได้ไปใช้จ่ายเงินก้อนนี้
ทางธนาคารตัดออกไปอย่างแน่นอนค่ะ
พร้อมกับจวกขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ธนาคารด้วย
บอกว่าจะทำให้เธออาจจะสูญเสียเงินก้อนนี้
มีมูลค่ากว่าหกแสนบาทเลยนะคุณ
ซึ่งเธอบอกเลยว่าจะต้องพึ่งขั้นตอนทางกฎหมาย

แล้วก็หวังด้วยว่าเงินก้อนนี้จะต้องกลับคืน

หรือว่าคุณเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
คุณโยนความผิดมาให้ลูกค้า

ขวัญไม่ออกมาทำให้ตัวเองเสียหายหรอกค่ะมันไม่คุ้มกัน
ขวัญว่าคือเขาเป็นองค์กรที่น่าจะมีความสามารถเพียงพอ
ที่คุณจะสามารถดูแลยอดเงินจำนวนเงินตรงนี้
ขวัญมั่นใจว่ามันไม่ได้มากสำหรับธนาคารที่เขาจะไม่สามารถรับผิดชอบได้
แต่มันมากพอสำหรับขวัญและครอบครัวของขวัญ
เพราะว่าอย่าลืมว่าครอบครัวขวัญขวัญเป็นคนทำงานด้วยตัวเอง

คือขวัญไม่ต้องการไม่ต้องการโปรเศสไม่ต้องการรับรู้อะไรแล้ว
เราเป็นลูกค้าเราต้องการอย่างเดียวคือต้องการเงินคืน
เรื่องกระบวนการอะไรคุณไปหาคำตอบของคุณเอง
มันไม่ใช่หน้าที่ของขวัญที่ขวัญต้องสืบหาข้อมูล
หน้าที่ของขวัญก็คือขวัญต้องหาองค์กรที่ที่ปลอดภัยและดูแลเงินและครอบครัวของขวัญได้ดีที่สุด
เอาเป็นว่าเรื่องนี้รอฟังจากทางฝั่งธนาคารด้วยกันแล้วกันนะคะ

ฝั่งคุณขวัญเองในฐานะเป็นลูกค้าเขาก็อยากได้เงินคืนส่วนทางธนาคารเขาก็ชี้แจงมาแบบนี้
แต่ว่าพอชี้แจงไปแล้วมีการโต้กลับก็ต้องรออีกแล้วกันว่าใครจะมีหมัดอะไรอีกนะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวต้องรอดูนะเรื่องเงินเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ
บางทีดิฉันใช้จ่ายไปเนี่ยก็ลืมไปว่าเออตัวเองเงินเหลือน้อยเต็มทนแล้วนะ
เข้าง่ายออกก็ง่ายด้วย ออกง่ายกว่าอีกนะคะ